มาดูเหตุฆาตกรรมกันบ้างค่ะเกิดขึ้นที่สงขลา
เป็นการฆาตกรรมชายหนุ่มแล้วก็เอาฝังดิน
ทีนี้ชาวบ้านเขาได้กลิ่นไงเป็นกลิ่นศพกลิ่นเหม็นเน่า

ไปเจอศพถูกหมกไว้กลางป่าแบบนี้
แล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าเดือนนึงหรือว่าเกือบเดือนเนี่ยนะคะ
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบค่ะ
เพราะตอนชาวบ้านไปเจอเหมือนเจอแค่หูกระสอบนะ
แล้วก็กลิ่นมันเหม็นออกมาเลยชาวบ้านบอกสงสัยเป็นศพแน่
ใช่เพราะว่ามันเป็นหลุมดินไงแล้วกลิ่นมันแรงมากจริง
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะทางพันธุ์ตำรวจโทชาญวิทย์ศรีเกลือ
สารวัตรสอบสวนสพนาม่อมก็ได้รับแจ้ง
ว่ามีชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไปเจอหลุมดินมันเป็นหลุมดินต้องสงสัย
ปากกระสอบมันโผล่ยื่นออกมาที่ป่าละเมาะบนเนินเขาที่อำเภอนาม่อม
พอไปตรวจสอบก็ไปกับกู้ภัยทุ่งขมิ้นหน่วยกู้ภัยมัชชิมา

ทีนี้ตอนที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปด้วยเนี่ยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้มันเป็นป่ารกทึบ
แล้วมันมีทางขึ้นที่ค่อนข้างชัน
ตรงกลางป่าเนี่ยก็ไปเจอหลุมดินเหมือนกับเพิ่งขุดเพิ่งฝังกลบได้ไม่นานนะคะ
แล้วขนาดสักประมาณเมตรหนึ่งกว้างประมาณเมตรหนึ่งยาวสองเมตร
ดูสิคุณผู้ชมอันนี้เมื่อกี้เห็นไหมเนี่ย
กว้างคูณยาวแล้วไปเจอเป็นปากกระสอบเนี่ยมันยื่นมันโผล่ออกมาจากดิน
เจ้าหน้าที่ก็ขุดลงไปขุดไปประมาณสักห้าสิบเซนค่ะ
ก็ไปเจอกระสอบขนาดใหญ่แล้วตอนที่ขุดไปเนี่ยนะ
พอเจอกระสอบกลิ่นมันตีแบบแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยมันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าเลยค่ะ
แล้วพอเปิดดูภายในกระสอบก็เจอศพเน่าเปื่อยจนเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว
อายุเนี่ยน่าจะอายุประมาณ ยี่สิบ ปี เป็นศพผู้ชาย
คงเสียชีวิตมาประมาณช่วงครึ่งเดือนหรือว่าเกือบเดือน
ทีนี้ก็ต้องเอามาชนะสูตรที่โรงพยาบาลนาหม่อมเพื่อหาหลักฐานนะคะ
สภาพศพเนี่ยใส่เสื้อยืดคอกลมไม่มีแขนแล้วก็เป็นกางเกงวอร์ม
กลางลำตัวไปเจอเชือกไนลอน
ก็คาดว่าคงเอาเชือกนี้มัดมือเอาไว้
แล้วก็ส่วนบริเวณเสื้อช่วงอกซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ย
เจอเป็นรอยเป็นรูสองรูเหมือนกับรอยถูกแทง
เหมือนเป็นรอยมีดนะนะตอนแรกก็รอยกระสุนหรือรอยมีดนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเป็นรอยมีดนะฮะ

เป็นรอยแตกยาวประมาณสองนิ้วเหมือนกับโดนทุบด้วยของแข็ง
แล้วนอกจากนี้ในกระสอบก็ยังพบของ

ทั้งสอยคอมีไฟแชคมีนาฬิกาข้อมือ
มีซองบุหรี่มียาดมนี่นะคะ
คงจะเป็นของผู้ตายนี่แหละเพราะมันอยู่ในจุดที่พบศพ

คือผู้ช่วยสัญญานุ่นสวัสดิ์อายุสี่สิบห้าปี
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตอนบ่ายเนี่ย
ลูกบ้านมาแจ้งบอกว่า

เจอเนี่ยมันเป็นรอยดินใหม่เหมือนกับเพิ่งถมเลยแล้วหูกระ
ทีนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปตรวจสอบ เห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะผิดสังเกต เพราะว่ากลิ่นมันเหม็นมาก ก็เลย เอ่อ แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันขุดจนเจอนะคะ ครับ
ชาวบ้านบอกว่าอาจจะเป็นซากซากหมาซากอะไรเนี่ย แต่ว่าตอนขึ้นไปพอขึ้นไปไปไปดูเบื้องต้นที่จุด ครับผมครับผม
ครับ มั่นใจเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยว่าน่าจะใช่
แล้วก็ลงมาแจ้งให้เจ้าที่ตำรวจขึ้นไปดู
หลุมกว้างไหมครับหลุมนี้ อ่าเมตรคูณสองเมตร
เมตรคูณสองเมตรใช่ไหมครับ ลึกไหมครับ เมตรคูณสองเมตร ประมาณห้าสิบเซน
อืมแล้วจากนั้นเป็นสวนยางหรือว่าเป็น มันมันด้านข้างก็เป็นป่ายาง
ไอ้ส่วนที่เกิดเหตุ มันเป็นป่าลุกล้างเขาไม่ได้ทำอะไร
ทีนี้จากการตรวจสอบทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาก็สันนิษฐานว่า
ผู้ตายอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับคู่อริแล้วก็โดนอุ้มฆ่ามาจากที่อื่น
เพราะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่
เรื่องแจ้งเหตุอาชญากรรมรุนแรง
ตอนนี้ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

เพื่อใช้เป็นเบาะแสเกี่ยวกับผู้ตายด้วย

จะได้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ